ไปทาน ข้าวค่ะ เดี๋ยวที่ ค่ะแต่

ค่ะ มัน มันเป็นมื้อพิเศษยังไงบ้างไหมคะพี่อ้ำ?หลังจากอืม

แล้วเขาก็ไปกับครอบครัวต่อที่เขาใหญ่ค่ะที่บ้านเขา
พิเศษเพราะว่ามีเพื่อนๆมาอยู่รวมตัวกันเยอะ อ่า
แล้วมื้อที่ทานกับพี่พกล่ะคะ
แน่แน่

แบบรีบๆแล้วผมไม่ได้ทำ

เออ น้อยแต่มากมาน้อยแต่

วันนั้นเขาถ่ายแกล้งเราอยู่เหมือนกันนะคะพี่อ้ำ

อะ เพราะเขาแซวตลอด

ก่อน เออ แล้วเราอยากได้อะไรไหมคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ

เอ อ อยู่ด้วย กันแบบนี้ดีแล้ว
หรือว่าเขาให้บ่อยอยู่แล้ว ไม่ได้ให้บ่อยเลย

ขยายวง ชุดแน่นใช่ค่ะ เราต้องทำใจ
บานยัง เออ สบาย สบาย เออ บาน จะตอบ คำถาม

พี่เอหรือเปล่า พี่เอชอบ เปย์เหรอไม่ พี่เอเขาว่าพี่อ้ำ
อ้ำงบกระต่าย แล้วเราชอบปล้นเอ อ เอ อ
เขาจริงปะคะ เราชอบปล้นพี่เอจริงป่ะเขาบอกว่าชอบพี่เอ

เปย์อยู่ไหมครับพี่ เอครับ ตอน นี้ตำรวจ มาแล้วค่ะ เปย์ตลอดค่ะ
ถูกยื่นกระเป๋าให้แต่จริงๆ แล้วเด็กแอบมาบอกจริงๆพี่เอก็ชอบให้พี่อ้ำปล้นนะคะ เออ
พี่จะมีความสุขมากเลยรู้อยู่แล้วว่าพี่อ้ำจะต้องปล้นแต่ก็ต้องกดเงินมาให้พี่อ้ำปล้น
คือเป็นเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเลยนะ แล้วเขาเคยปล้นเราได้บ้างไหม
พี่เอไม่เคยปล้นอ้ำเลยอะ ไม่เคยเลย อืม

อ้ำก็รู้จักแบบให้บ้างอะเนาะไม่งั้นเขาต้องเสียเงิน

ปีนี้อ้ำไม่เอานะอ้ำไม่ รับ อ่า ไม่เอา
เป็นเงินสดขอเป็นเช็ค นะคะพี่อ้ำ ไม่ใช่
ก็เนี่ยถือว่าไม่รับละกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วค่อยไปปล้นกันได้เรื่อยมันจะได้กินกันได้เรื่อยๆอะเนาะ อ่า วันเกิดได้ทีเดียว ทีเดียวแล้วจ

ปล้นแต่ของขวัญไม่เอา เราไปปล้นได้เรื่อยๆ

เช้า มากเราตื่นเช้า แล้วอากาศ ร้อนอ้ำถ่ายข้างนอกค่ะแล้ว มันร้อนมาก อ๋อ นานๆทีออก กอง อ๋อ
อย่างนี้ต้องระวังไหมคะพี่อ้ำหลังจากนี้ ก็มันก็ระวังอะไรทำอะไร
ไม่ได้อะค่ะ เออ อย่างนี้มันต้องใช้เวลาปรับตัวนานไหมครับกับการเริ่ม อืม

อ้ำชอบไปกองถ่ายมาก แต่อาจจะไม่ได้
ตื่นแล้วมันติดติดกันอย่างเงี้ยอั้มก็พยายามนอนเร็ว
ขึ้นมาห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง แต่พอนอนห้าทุ่ม มันก็ตื่นมาตีห้า ซึ่งจริงๆอ้ำ ควรตื่นตีห้าครึ่งอะมันจะชอบตื่น ก่อนเวลาอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออ ตื่น เองเออๆ
เลยไม่ค่อยสบายง่ายค่ะ มิกน่ารักมาก จริงๆเคยมีกับน้องมิกเป็นยังไงบ้างครับพี่แอฟ ค่ะ

อ่า ทำให้แบบอ้ำรู้สึกว่า
ตายละฉันจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย แล้วล่าสุดคือเมื่อวานอ้ำก็ เลยแบบว่ามีเขาซื้อให้ทุกขนมเปี๊ยะ ไม่สู้ ค่ะ
ผลไม้เขาซื้อแจกทุกคนเลยนะคะทุกทุกคนนะคะและ ทุกคิวที่หกคิวเนี่ยทุกคิว ค่ะ อ๋อ

เอาสาลี่ของแม่ เอามาลูกหนึ่งให้เขา เสร็จแล้ว อ้ำก็เลยบอกว่าหวานคือคน อ้าว อ๋ อ

อ้ำก็ ตั้งใจนั่งในรถไปไกลมากเออ

ปาท่องโก๋ อ๋อ ก็เลยบักกลับ

ไปแล้วทุกคนโทรศัพท์ก็ติดรูปมิกอั้มก็เลยต้องบอก

เขาก็ใจดีที่เขาก็แปะรูปอ้ำบ้างอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนี้ต้องซื้อทุกวันไหมคะ ทุกวันเลย

แล้วค่ะเพราะเขาวางแผนอาทิตย์หน้าแล้ว

แอบแอบไปตามสืบบ้างไหมคะว่า ซื้อไม่ ซ้ำ ขนมเปี๊ยะอีกแล้วค่ะ อ้ำคิดว่า
เลยนะ เขาเก่งมาก ครับ แสดงดีเนาะเข้าถึงบทบาท

สติสติปัญญา
เขาต้องถอดเสื้ออ้ำเข้าใจแล้วที่มีฉายาของเขา

กลกองไทย เราไปยืนจ้องเหรอคะพี่อ้ำหรือไงคะ

ซึ่งผู้หญิงจะดำกว่าผู้ชายได้ยังไง
อ้ำก็เลยเอาตัว อ้ำมาปิดทั้งตัวเลย เออ

ชมพูมาชมพูมาสมฉายาเขา ไม่กล้าดู

ไม่ได้หันว่าอยู่ใกล้ๆ อั้มอย่างเงี้ยไม่ได้หัน แต่แต่เขา ก็พูดกันยืนยันแล้ว ว่าแต่ตัวขาวจัวอ่าอ่าอ่า แล้วพี่อ้ำมีส่วนช่วยในการแบบเออ

ไปมองนมเขาจะไปมองได้ไงล่ะคะ อันนี้เขินปะคะพี่อ้ำจับ ค่ะ เออจับเลย เออเขินอยู่ เหรอ
นิดนึง แต่เริ่มแต่เริ่มมีคนจิ้นแล้วนะหลังจากภาพออกมา เริ่มมี เหรอคะ

อ่านหมดแล้ว แต่ไม่ได้หายไปได้หลายวัน อะก็รอดูกลางปีเนาะ

เรื่องเนี้ยพระเอกร้ายมากเลยอะ คือปากจัดมากอะ เออ ค่ะ

มันละคร
ป่ะ เราเล่นละครนะคะ เออ ตีเล่นละครป่ะ

เหมือนพร้อมเปิดเลยอะ เออ เคลียร์คิวเต็มที่แล้วพี่อ้ำเนาะ

กราฟบินได้ดูเนาะฝากแฟนๆหน่อย อันนึงสบายใจ

ได้ดูแน่นอนเอาอันมั่นใจค่ะ

ขอบคุณค่ะ พี่อ้ำ